คุณผู้ชมฮะติดตามข่าวนี้จะเป็นข่าวใหญ่ต่อไปนะฮะ

บอกว่าอาอาทำกับหนูแบบนี้ได้อย่างไร
หนูนับถืออาเป็นอาเป็นญาติแท้

แต่อาก่อเหตุซาดิตกับหนู
ข่มขืนหนูทำหนูเป็นรอยช้ำทั้งตัวเลย
หนูต้องแจ้งความแล้วล่ะแม้ว่าอาจจะขู่ฆ่าก็ตาม
แต่ว่าเพื่อไม่ให้อาไปก่อเหตุกับคนอื่นอีกนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนนี้วัยสามสิบห้าปี
เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับได้ร้องเรียนกับผู้สิทธิ์ข่าว

เมื่อวันที่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ได้ถูกผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งในพื้นที่อำเภอสนม
ซึ่งผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็เป็นเครือญาติของเธอ

ชักชวนให้ดื่มเบียร์ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ซึ่งเธอก็ไปดิเพราะว่าปกติเธอก็ไปดื่มแบบนี้อยู่แล้ว
เพราะว่าเธอก็นับถือเป็นญาติใช่ไหมเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่ง
ก็ไม่เคยคิดว่าอาคนนี้จะมาก่อเหตุกับเธอนะครับ
ก็เธอก็ไปไปดื่มเบียร์กันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง

ตอนแรกมีพี่สาวของเธอดื่มเบียร์อยู่ด้วย
แต่ว่าพี่เขยได้มารับพี่สาวกลับไปก่อน
ทีนี้ก็จะเหลือเธอนั่งดื่มอยู่กับผู้ใหญ่บ้านเพียงสองคน

ก็ได้ชวนเธอไปดื่มกันต่อที่บ้านญาติของผู้ใหญ่บ้านเอง
กระทั่งมืดค่ำเธอก็เมามาก
เธอก็นอนหลับไปแต่ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลย
เพราะว่านับถือกันเป็นอาอยู่แล้ว
เป็นอาเป็นหลานอยู่แล้วไม่ได้คิดอะไรเลย
ก่อนจะรู้สึกตัวตื่นมาประมาณตีสองก็เข้าสู่วันที่สิบสี่

พอตื่นมานะเธอตกอกตกใจเลย
เพราะพบว่าเธอนอนเปลือยกายเหลือแต่กางเกงใน
เสื้อผ้าถูกถอดออกไปจนหมดเลย
พอหันไปข้างปรากฏว่า
อาของเธอหรือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็นอนเปลือยเปล่าอยู่ข้าง

ผู้ใหญ่บ้านก็ยังพยายามจับปล้ำและถอดกางเกงของเธอ

บอกว่าอย่าทำหลานอย่าทำหลานเลย
เพราะที่พูดดีเพราะกลัวไงคุณ
กลัวว่าเขาจะทำร้ายหรืออาจจะฆ่าได้นะฮะ
ผู้หญิงคนนี้บอกใช้เวลานานพอสมควรเลย
จึงสามารถขอร้องเขาออกมาได้

เปิดเนื้อเปิดตัวออกมาสำรวจตัวเอง
พบว่าเป็นรอยเขียวช้ำทั่วตัวเลยนะคุณนะ

เธอได้รับข้อความส่งมาที่มือถือของเธอ
จากผู้ใหญ่บ้านคนนี้หรือจากอาของเธอคนนี้
มาข่มขู่บอกไม่ให้แจ้งตำรวจ

และขู่ว่าได้ถ่ายคลิปเอาไว้เดี๋ยวจะเอาไปประจาน
ทำให้ตัวเธอรู้สึกกลัวมากนะครับ
แล้วก็ยังพูดให้เธอเสียหายต่างนานา
ว่าคงไปทำแบบนี้มากับคนอื่นแหละ
ไม่ใช่ทำกับฉันคนเดียวทำกับอาคนเดียว

กลัวก็กลัวนะแต่ก็ต้องปรึกษาพ่อ
และให้พ่อพาเข้าแจ้งความกับตำรวจสพสนม

ตำรวจได้เรียกผู้เสียหายไปพบพนักงานสอบสวน

โดยเธอก็บอกว่ายังรู้สึกกลัวว่าจะถูกทำร้ายตามที่ข่มขู่
แต่ก็ไม่อยากให้ผู้ใหญ่บ้านคนนี้
ไปก่อเหตุกับผู้หญิงคนไหนอีกนะครับ
เป็นคนที่แบบ ตกหกหักรู้สึกกลัว แล้วเขาก็ เขาก็บ่ยอมรับในสิ่งที่เขาเฮ็ดด้วยค่ะ แสดงว่าเขาก็สิต้องอันนี้แหละ เพราะว่า ถ้าเขารับความความจริงหนูก็หนูก็สิบ่บ่บ่บ่บ่ย้านค่ะ อ่านะครับ
ประเด็นนี้นะฮะมีทั้งเรื่องของคดีความ
ก็คือเรื่องของการถูกข่มขืนหรือทำร้ายร่างกายอะไรเนี่ยนะฮะ
ซึ่งปรากฏว่า ทางตำรวจสพพนม
ก็ได้เรียกตัวผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าว
ให้มาพบพนักงานสอบสวน
ผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าวให้การปฏิเสธนะฮะ

ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานให้แน่นหนาอีกครั้งนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าวที่ถูกกล่าวหาเนี่ย
กล่าวเพียงสั้นบอกว่ามีสื่อบางสำนัก
นำเสนอข่าวที่เกินความจริงไป

ซึ่งเขาเนี่ยก็พร้อมจะสู้คดีในชั้นศาลเพราะผมเนี่ยรู้ตัวของผมดีว่าผมทำอะไรลงไปนะฮะ ผมรู้ว่าจรรยาบรรณของท่าน แต่ท่านก็ ลงเกินความเป็นจริงเกินไป
ผมไม่ได้ระบุช่องไหนนะครับเมื่อเช้าผมดูทั้งหมดสามช่อง
มันเกินความเป็นจริงแบบแทบรับไม่ได้ครับ
ความเป็นจริงเนี่ยระหว่างเขากับผมเนี่ย
เขาก็รู้ผมก็รู้ ขอให้คิดแค่นี้ครับ
ผมก็เลย ต่อไปนี้ก็ต้องอยู่ที่ ศาลครับ

ก็ต่างรู้ว่าใครผิดใครถูกเขาก็รู้ผมก็รู้ นะครับ

ย้ำอยู่แบบนี้ค่ะเขาก็รู้ผมก็รู้
รู้ว่าใครผิดใครถูกแล้วก็จะให้ไปสู้กันในศาลนะ
ใช่เขาพูดเลยบอกว่าเอาความถูกต้องไปวัดกันที่ศาลนะฮะ
เรื่องนี้อย่างที่บอกไปถ้าเป็นคดีก็เป็นคดีความ
เรื่องของล่วงละเมิดทางเพศหรือว่าทำร้ายร่างกายอะไรกันเนี่ยแหละฮะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องของวินัยมันก็มีเหมือนกัน

เพราะว่าตัวผู้ชายคนนี้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ดังนั้นนะครับทางด้านของนางสาววันเพ็ญหานเสมอ
ซึ่งเป็นนายอำเภอสนมเนี่ยนะฮะ

นางสาววันเพ็ญนายอำเภอก็บอกว่าเธอก็เพิ่งจะทราบข่าวเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้เอง
ในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาของผู้ใหญ่บ้านรายนี้นะครับ
ก็ได้สั่งการนะฮะให้ประหลัดของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับ
ไปดูแลรับผิดชอบเรื่องงานปกครองดูแลในเรื่องวินัยกำนันผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้ว
ก็ต้องไปสอบสวนข้อเท็จจริงผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็จะมีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงกันก่อน
ถ้ามีมูลที่จะสอบวินัยก็ต้องเป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัด
จะเสนอผู้ว่าตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงถ้าถึงขั้นลงโทษทางวินัยนะครับ
ก็แล้วแต่พักงานไล่ออกอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ทีนี้ก็ต้องดูทั้งพยานหลักฐานทุกอย่างก่อน
ถ้าผู้ใหญ่บ้านทำผิดจริงขั้นตอนต่อไปก็เสนอตั้งคณะกรรมการสอบวินัย
ถ้าผิดวินัยร้ายแรงก็ถูกปลดออกไล่ออกจากการเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ
บอกผู้ใหญ่บ้านยิ่งเป็นคนที่ต้องดูแลชาวชุมชนด้วย
ก็ต้องรักษาวินัยเหมือนข้าราชการพลเรือนคนอื่น

ใช่ก็กังวลนั่นแหละเรื่องเกี่ยวกับพวกภาพลักษณ์

แล้วก็นายอำเภอย้ำด้วยบอกว่าให้ประชาชนมั่นใจได้เลยเรื่องนี้
ยังไงก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแน่นอน
ใช่นะครับทางประหลัดอำเภอนะฮะก็ถูกสั่งการไปแล้ว
นำตัวผู้ใหญ่บ้านรายนี้มาพูดคุยกับนายอำเภอด้วย
แต่ปรากฏว่าไปถึงบ้านของผู้ใหญ่บ้านรายนี้ไม่พบตัวพบแต่ภรรยานะฮะ